เรื่องสลดเกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะคะ คือลูกสาววัย หกสิบสาม ปี
เสียชีวิตอยู่ในบ้านร่างเนี่ยนอนหงายอยู่บนเก้าอี้
และที่เก้าอี้มีแม่วัยเก้าสิบสองปีนอนอยู่ค่ะ
ร่างลูกสาวที่เสียชีวิตนอนทับขาแม่อยู่ข้ามคืนเลยนะคะ
คนดูแลเขามาเจอตอนเช้า วินาทีแรกที่เปิดประตูเข้าไปได้ยินเสียงแม่วัย เก้าสิบสอง ปีร้องบอกว่า ครับ
ช่วยด้วยลูกฉันดมยามันจะให้ฉันดมแต่ฉันไม่ดมฉันปวดขา
แม่พูดแบบนี้ค่ะนี่คือร่างผู้เสียชีวิตคือเธอนอนหงายอยู่แบบเนี้ย
แล้วตรงเตียงเตียงไม้ตรงนี้ค่ะที่เป็นเก้าอี้ไม้เนี่ย
ก่อนหน้านี้มีแม่วัยเก้าสิบสองปีนอนอยู่นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาคุณแม่ไปก่อน
เพราะว่าถูกลูกสาวนอนทับขาทั้งคืนลักษณะก็ค่อนข้างอ่อนเพลียนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยบ้านถูกล็อกกุญแจทั้งด้านนอกและด้านในสองชั้นนะคะ
กู้ภัยต้องตัดกุญแจถึงจะเข้าไปได้
ผู้ตายเนี่ยคือนางสาวสิริวัลตันสุภผลอายุหกสิบสามปีค่ะ
ส่วนคุณแม่วัยเก้าสิบสองปีที่นอนอยู่บนโต๊ะเก้าอี้ไม้ยาวเนี่ย
คือคุณแม่สุภาพตันสุภผลวัยเก้าสิบสองปีนะคะ
เมืองต้นอย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ต้องช่วยคุณแม่ก่อน
เพราะคุณแม่อายุเยอะแล้วแล้วโดนลูกสาวเนี่ย
นอนทับขาอยู่ข้ามคืนเลย
เรื่องต้นตรวจสอบดูไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงแล้ว
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่ารื้อค้นทรัพย์สินด้วย
ตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตจากความดันโลหิตสูง
ได้คุยกับคุณกุ้งซึ่งเป็นคนที่คอยดูแลคุณยายสุภาพวัยเก้าสิบสองปีนะ
เธอบอกเธอเนี่ยดูแลจนรู้ใจเลยหาข้าวหาน้ำให้กินสี่มื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูแลมาหลายปีแล้วล่ะ
เล่าบอกว่าสองแม่ลูกเนี่ยอยู่กันแค่สองคนเมื่อวานเธอก็เจอนะ
เธอก็ไปดูแลตามปกติทั้งคู่ก็ยังคุยร่าเริงปกติดีจนกระทั่งทุ่มนึงเอาอาหารเย็นไปให้
ยังเห็นลูกสาวผู้ตายอะยังดูร่าเริงอยู่เลยแต่ตอนเช้ามาเคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบรับแล้ว
คุณกุ้งเนี่ยเล่าไปร้องไห้ไปนะเพราะว่าสนิทกับครอบครัวนี้มากผูกพันกันเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะ ครับ
เธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวลูกสาวที่ที่เสียชีวิตเนี่ยบ่นเครียดบ่อยบ่นด้วยว่าอยากตาย บ่นว่าเนี่ยอยากตายและอยากพาแม่ไปอยู่ด้วย ครับ อื้อฮือ
คุณแม่วัยเก้าสิบสองปีก็ทำได้แค่ให้กำลังใจลูกสาวค่ะ เมื่อคืนเนี่ยเห็นบอกเตรียมผ้าขาวไว้แล้วนะ บอกคุณกุ้งบอก ฝากจัดการให้หน่อยนะถ้าหนูตาย บอกแบบนี้ ครับ
และอย่างที่บอกพอเจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยคำแรกที่ได้ยินคือ
ลูกฉันดมยาจะให้ฉันดมด้วยแต่ฉันไม่ดมฉันปวดขาช่วยหน่อย

อยากอยากตา อืม เห็นบอกเขาเตรียมผ้าขาวเตรียมอะไรไว้เลยเหรอ ไม่ได้บอกเตรียมคือว่าถามเขาไอ้ผ้า
เป๋านี่ของใครของคุณแม่เหรอเธออย่ายุ่งเรื่องฉันดีกว่าเนี่ย แล้วในทำนองเราคิดว่าเขาเตรียมให้ใครก็ไม่รู้พอเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงแม่เขาก็บอกว่าเขากินยาเขาดม
ยาพิษยาพิษเขาจะให้ฉันดมฉันไม่ดมอะไรแม่แม่ตายไม่ทัน
ลูกสาวเหรอ บอกคุณแม่มาตายด้วยกัน
อืมแล้ว ลูกอยากคิดสั้นเลยไม่เอา ศพลูกนอนทับแม่อยู่เป็นยังไง
แม่เขาก็ปวดขาให้เอาเอาลูกสาวออกขาเขาพักอยู่นาน
ด้านนางสาวผ่องพันธ์ลูกบุญธรรมของคุณยายสุภาพนะคะก็เล่าบอกว่า
ผู้ตายเครียดปัญหาส่วนตัวเมื่อเช้าคุณกุ้งผู้ดูแลก็โทรมาบอกว่า
เรียกผู้ตายแล้วไม่ตื่นให้ช่วยมาดูหน่อย
เพราะผู้ตายเคยสั่งเอาไว้ว่าถ้าเป็นอะไรไปให้บอกแล้วก็บอกเพื่อนบ้านที่ชื่ออารีด้วย
มองลอดประตูเข้าไปเห็นมืออยู่ในลักษณะหงิกงอแบบผิดปกติ
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยค่ะตอนเปิดเข้าไปเธอบอกโอ้โหมันสะท้อนใจมากเลยนะ
เพราะว่าคุณยายสุภาพเขย่าตัวลูกสายอยู่
ด้วยความที่แกอายุเยอะแล้วอะค่ะคุณยายแกอายุเก้าสิบสองแล้วเนาะ
จนตอนนี้แกยังบอกว่าแกจะรอกินข้าวพร้อมลูกนะ
ยังไม่รู้เลยว่าลูกไม่อยู่แล้วอะก็บอกยังไม่กินข้าวหรอกเดี๋ยวจะรอกินพร้อมลูก
แล้วบางจังหวะก็พูดบอกว่าถ้าลูกตายก็จะตายตามลูกอะค่ะ
เข้าไปดูเห็นสภาพเป็นยังไง ยังไงฮะ แม่แม่แม่นอนอยู่บนเตียงบนแค่แค่ไม้แล้วลูกอะ
คนตาย นอนทับแม่อยู่ แล้วตอนพี่เปิดไปหาแม่ ก็นอนอยู่อย่างเงี้ย
เขาคุยรู้เรื่องไหม แล้วเขาพูดอะไรกับเรามั่ง รู้เรื่อง เขาบอกว่า แม่แม่จะรอจิ๊บบอกกินข้าวไหมแม่กินข้าวไหม แม่ไม่กินแม่จะรอจิ๊บ
จิ๊บคือ คนตาย แกอยู่ด้วยกันแกก็บอก
รอ เรียกพยายามเรียกลูกสาว
แม่ก็นี่แม่ก็ยังไม่รู้นะว่าลูกเสียชีวิตตายนะเมื่อกี้แกบอกว่าถ้าจิ๊บตายนะแม่จะตายตาม

เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
ก็ได้ข้อมูลบอกว่าคนตายเนี่ยทำงานราชการ
ก็ได้คุยกับลูกสาวบุญธรรมของคุณยายสุภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็บอกว่าเสียใจจริงเธอเองก็ผูกพันกับครอบครัวนี้มาก
คุณยายดูเหมือนจะเป็นคนดุแต่จริงก็เป็นคนใจดีคนนึงแหละ
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็แอบตะหิดตะหิดนิดนึงแล้วล่ะ
เพราะว่าคนตายน่ะแบะบ่นตลอดเลยบอกอยากตายอยากตาย
น้อยใจเรื่องแบ่งสมบัติไม่ลงตัวค่ะ
พี่ชายเขานี่แหละ มาด่าแกตัดพี่ตัดน้องแกน้อยใจแค่นั้นเองแหละแกน้อย
ก็เขาชอบพูดเป็นลางอะ จะตาย
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยคุณยายสุภาพแม่คนตายยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลบางประกอบหนึ่งนะคะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยญาตินำร่างมาไว้ที่วัดพญาปราบปัจจามิตรหนึ่งคืน
แล้วก็จะตัดสินใจชาปนกิจพรุ่งนี้เวลาสี่โมงเย็น
ซึ่งญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ